เพราะว่าโลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้กันอยู่นะครับ
กรณีชีวิตรันทศของย่า
ที่พาหลานวัยสี่ขวบไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี
เพราะว่าหลานมีอาการตาบวมปูดเลยนะฮะ

และทีนี้เหมือนอักเสบมาที่ตาตาบวมปูด
ย่าพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แต่ปรากฏเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอก

ทีนี้ย่าบอกว่าโอ้โหไม่มีตังค์ขนาดนั้น
นี่เพิ่งได้เงินค่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาหกร้อยบาท
จะใช้รักษาตัวหลาน

แต่ทีนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่าอ้าวเป็นคนลาวนี่

เป็นคนลาวก็ต้องกลับไปรักษาตัวที่ลาวสิ
ใช่ฮะทีนี้คุณย่าก็เลยไม่ได้ให้หลานรักษาตัว

พร้อมด้วยเสียงร้องไห้ของหลาน
ที่ยังคงเจ็บปวดดวงตาอยู่นะฮะ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
อยู่ในพิกัดข่าวชาวอุบล
บอกว่าชีวิตรันทศของย่าหลานวัยสี่ขวบ
ที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
และถูกหมอพูดตอบกลับมาแบบนี้
บอกว่าเป็นคนลาวก็ต้องไปรักษาพยาบาลที่ลาวสิ
เรื่องนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ต้องตรวจสอบหน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตย่าหลานนะครับ
ผู้เป็นย่าก็คือนางเพ็งรูปสวยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเด็กหญิงวนิสาบุตรดาพันธ์เนี่ย
วัยสี่ขวบเจ็บป่วยนะ
คือตอนแรกเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีอาการแก้มบวม
แก้มบวมเด็กก็เจ็บก็ปวดแต่ทีนี้ครับยังพาไปหาหมอไม่ได้

ย่าก็ต้องรอเงินเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยบาทที่ได้มาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย
เพื่อจะเอาหกร้อยบาทพาหลานไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอุบลราชธานี
ทีนี้ครับมีเงินติดตัวพาหลานไปหาหมอแค่หกร้อยบาทด้วยอาการของหลานที่เจ็บตามาก
เพราะตาคุณดูสิบวมปูดแบบนี้เลยนะครับทีนี้ครับหมอบอกว่าอ้าวต้องเอ็กซเรย์ก่อน
จะต้องชำระเงิน แปดพัน บาท แต่ทีนี้ย่าไม่มีเงิน ย่าก็เลยบอกหมอว่าให้เอ็กซเรย์ไปก่อนได้ไหม
คุณหมอบอกว่าไม่ได้ชำระเงินก่อนถึงจะทำได้จากนั้นหมอก็บอกว่าอ้าวให้ไปเจาะเลือดพอ
พอได้ใบเจาะเลือดมาก็ให้มาชำระเงินตรงที่ชำระเงินแล้วก็มารออยู่ที่ชำระเงินเป็นหลายชั่วโมงเลย
คุณย่าบอกแบบนี้ตอนนั้นก็ยังไม่จ่ายค่าเอ็กซาเรย์ใดทั้งสิ้นนะตั้ง แปดพัน บาทใครจะหามาได้นะครับ
ทีนี้ช่วงนั้นหลานร้องไห้มากเลยแล้วคุณหมอก็พูดหลายอย่างจนย่าเองบอกว่าจำไม่ได้ว่าคุณหมอพูดว่าอะไรบ้างแล้วก็ประกอบกับเสียงหลานร้องไห้ด้วย
แต่ได้ยินประโยคนึงบอกว่าทำไมไม่พาหลานไปหาหมอที่ฝั่งลาวมาทำอะไรตรงนี้ ทีนี้ย่าเนี่ยก็เลยไปหาเจ้าหน้าที่สงเคราะห์เพื่อขอความช่วยเหลือ
ทางเจ้าหน้าที่สงเคราะห์ก็บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยมาทำไมดุย่าอีก ย่าก็เลยต้องพาหลานกลับบ้าน ทั้งทั้งที่เนี่ยเหมารถมานะคุณ
ค่ารถก็โอ้โห แทบจะเจียดเงินผู้สูงอายุเหมารถมาโรงพยาบาลไม่ได้รักษาอีกนะครับ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะฮะที่โรงพยาบาลแต่ทีนี้ครับ เรื่องที่ทำไมไม่ไปรักษาที่ลาวเนี่ยมันมีต้นสายปลายเหตุมาจากกรณีที่ พ่อของเด็กเป็นคนไทยนะ ค่ะ
แต่แม่ของเด็กหญิงคนนี้เป็นชาวลาว ใช่แม่ถือบัตรสีชมพูก็เลยเท่ากับว่าน้องเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยลาวแต่น้องเกิดที่ไทยนะ ใช่ครับน้องเกิดที่ไทยฮะตอนนั้นนะครับก็ผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นภรรยาของนายบุญสารบุตรดาพันธ์นะนายบุญสารเนี่ยเป็นพ่อของเด็กนะเป็นคนไทยก็บอกว่าภรรยาเป็นคนลาวถือบัตรประจำตัวสีชมพูมีบุตรด้วยกันสองคนคนแรกก็คือเด็กหญิงวานิสาที่เจ็บป่วย
นทางไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการหลังจากคลอด แล้วก็พาภรรยาซึ่งเป็นคนลาวเนี่ย ไปอยู่ด้วยกันที่นั่น เลี้ยงดูลูกทั้งสองคน จนโตอยู่ที่นั่นจนถึงสี่ขวบ แต่ไม่ได้แจ้งเกิดครับคุณ ไม่ได้แจ้งเกิดนะฮะทำให้ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน นะครับส่วนลูกคนเล็กสามขวบเนี่ยแจ้งเกิดที่อุบลราชธานีลูกคนเล็กก็ยังได้รับสิทธินะแต่ลูกคนโตเนี่ย
แจ้งเกิดนะครับทีนี้ฮะไปโรงพยาบาลก็ปรากฏว่าโรงพยาบาลก็ตรวจสอบประวัติไม่พบการแจ้งเกิดใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มาสอบถามอ้าวเป็นลูกครึ่งลาวนี่ทำไมไม่ไปรักษาที่ลาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้แหล่งข่าวของโรงพยาบาลเปิดเผยออกมานะครับว่าในวันดังกล่าวเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ส่งคุณย่าเพ็งขึ้นไปแผนกสังคมสงเคราะห์เจ้าหน้าที่ก็ได้รอคุณย่าเพ็งจนหมดเวลาตรวจเลยนะเจ้าหน้าที่ยืนยันแบบนี้ว่ารอ
เรียกหาหลายครั้งว่าให้นำเด็กเนี่ยมาตรวจก็ไม่พบตัวนะครับดังนั้นเรื่องของการปฏิเสธการรักษาเนี่ยไม่เป็นความจริง ซึ่งเรื่องนี้เองนะฮะเราก็ไปถามคุณย่าเพ็งอีกครั้งว่าโรงพยาบาลเขาพูดมาแบบนี้คุณย่าเพ็งก็บอกว่าอ๋อสงสัยตอนนั้นน่ะย่าก็ได้ยินเสียงร้องของหลานนะเสียงดังเลยเนี่ยเห็นหลานเจ็บป่วยก็เลยพาหลานกลับบ้านดีกว่าไม่ต้องตรงไม่ต้องตรวจกันแล้ว นี่ฮะกลายเป็นที่มาของเรื่องนี้เอาล่าสุดของล่าสุดนะครับเรื่องนี้มีผู้ใจ